ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีหลังจากที่เกิดเหตุคาร์บอมก่อนหน้านี้
ย้อนกลับไปก็ทำให้ขวัญและกำลังใจของทั้งพนักงานแล้วก็ประชาชนในพื้นที่นี้
ค่อนข้างที่จะตะเลิดเปิดเปลืองพอสมควรนะครับ
แต่ว่าผู้บริหารยืนยันว่าจะดูแลและสร้างความเชื่อมั่นให้ทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ประชาชน
ก็มีคนไปรอใช้บริการจำนวนมากครับ
นายวีรนันท์เพ็งจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานในพิธีเปิดบริการใหม่ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาปัตตานี เพื่อให้บริการประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
หลังจากปิดการให้บริการชั่วคราว เนื่องจากเกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดคาร์บอม เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาครับทำให้อาคารร้านค้าเสียหายอย่างหนัก
ตลอดทั้งวันก็มีประชาชนเดินทางไปจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดสาย
ทำให้รถคนที่มาใช้บริการเนี่ยก็ต่อแถวกันยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
ส่วนอาคารร้านค้าที่เสียหายอย่างหนักจากเหตุระเบิด
ห้างยืนยันว่าจะเร่งซ่อมแซมอย่างเต็มที่
คาดว่าจะเปิดให้บริการในส่วนที่เสียหายได้
ภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ครับ
ในส่วนของผู้ค้าและลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากการปิดซ่อม
บริษัทจะให้การดูแลแล้วก็ประสานกับหน่วยงานต่างๆ
ขณะที่แผนการลงทุนเปิดสาขาก็ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับ
แต่ละพื้นที่นั้นที่จะขยายสาขาก็จะต้องผ่านการวิเคราะห์อย่างละเอียดทุกครั้ง
ปัจจุบันครับมีจำนวนสาขาทั่วประเทศ แปดร้อยสิบแปด สาขานะครับ